ครอบครัวนี้อยู่ที่ขอนแก่น
เป็นครอบครัวที่ส่งลูกสองคนไปทำงาน
แล้วเป็นครอบครัวที่ตอนต้นรายการพี่เบิร์ตอ่านข่าวรายชื่อผู้เสียชีวิตอะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
คือเขาบอกว่า กลุ่มฮามาสเข้ามาในแคมป์คนงาน
แล้วลูกชายอยู่ในแคมป์ ทางกลุ่มนั้นเนี่ยเขายิงเรียงตัวเลยค่ะ
ที่ก้มหน้าร้องไห้อยู่เนี่ยคือคุณพ่อนะคะ
พ่อที่บอกว่าเพิ่งจะสูญเสียเมียไปไม่นาน
แล้วนี่ลูกชายอีกสองคน

คุณพ่อรำเภยกุศรำ
อายุหกสิบสองปีเป็นชาวขอนแก่นนะคะ
พอรู้ว่าลูกชายสองคน
สามคนเสียชีวิตทั้งหมดเลยค่ะ
ญาติที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเสื้อสีเหลืองที่ซับน้ำตาอยู่นี่ก็ร้องไห้ปล่อยโฮเลยนะ
คุยกับคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าลูกของพ่อเนี่ยนะคืออภิชาติกับพงเทพกุศรำ
อายุ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเก้า ทั้งสองคนเนี่ยเขาไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ที่อิสราเอลนี่ค่ะ
รูปลูกชาย ซึ่งไปทำงานเงินมันก็ดีแหละ เดือนนึงได้แปดหมื่นแน่ ครับ โอ้
คนก็ได้ไปเป็นแสนนะคะแล้วตั้งใจเลยนะลูกบอกพ่อเดี๋ยวผมจะทำงานเก็บตังค์นะ
ผมจะส่งเงินมาให้พ่อผมเนี่ยแหละจะซื้อรถไถนาให้พ่อ เนี่ยยังไม่ครบกำหนดสัญญาจ้าง อืม
แต่ลูกชายก็ไม่ได้กลับมาแล้วนะคะ

ตั้งแต่วันที่เจ็ดที่ผ่านมาพ่อติดต่อลูกชายไม่ได้เลย

รู้ไหมคนงานในแคมป์ทั้งหมดยี่สิบคนเนี่ย

แล้วในจำนวนนั้นน่ะยี่สิบกว่าคนน่ะ
มีลูกชายของพ่อทั้งสองคน

บ้านนี้เสียชีวิตหมดค่ะ

แล้วเอาอาวุธปืนยิงยิงยิงคนงานในแคมป์เนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดเลย
แล้วพอพ่อรู้เรื่องก็ปล่อยโฮแบบที่คุณผู้ชมเห็นล่ะค่ะ
แต่พ่อบอกว่าต้องทำใจให้เข้มแข็ง
แล้วก็ต้องรอรอฟังคำยืนยันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะ
เพราะอย่างที่บอกค่ะว่ารายงานต่างคือนายจ้าง
เขาจะเป็นคนบอกข้อมูลเป็นคนรายงาน
เราก็รวบรวมมารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
จิตใจพ่อตอนนี้นี่ว้าวุ่นไปหมดแล้ว
แต่ก็ต้องตั้งสติถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง
ก็คือหมายถึงถ้าเกิดทางการรายงานมาจริง ครับ
มีรายชื่อลูกพ่อจริงก็ต้องยอมรับให้ได้
ปีที่แล้วพ่อก็เพิ่งสูญเสียภรรยาไป
ปีนี้มาสูญเสียลูกชายทั้งสองคนอันนี้บ้านหนึ่งนะคะ
นี่คนที่บ้านนี่ต้องดูแลใกล้ชิดจริงนะ
คือเห็นสีหน้าสีตาคุณพ่อเหมือนโลกถล่มทั้งใบ
ใช่ค่ะ ส่วนยังมีอีกนะ
อีกบ้านนึงเนี่ยเราก็ไปคุยกับครอบครัวนาจันทร์ค่ะ
ครอบครัวนาจันนี่อยู่ที่ขอนแก่นเหมือนกันนะ
เพราะว่าไปคุยกับคุณแม่หมวยแม่หมวยก็ร้องห่มร้องไห้ค่ะ
แม่หมวยเนี่ยบอกว่ามีลูกสองคนเหมือนกัน
เหมือนบ้านเมื่อกี้เลยเหมือนบ้านพ่อรำเภยเลย

ลูกของแม่หมวยเนี่ยคือคนโตชื่อสุรศักดิ์
คนเล็กชื่อพิชิตไปทำงานที่อิสราเอลทั้งคู่
อยู่คนละพื้นที่แล้วสุรศักดิ์เนี่ยลูกคนโตเนี่ยนะ
เขา อัดคลิป อัดคลิปการสู้รบ ลงในโซเชียล
แม่เห็นแล้วแม่ก็ใจสลายสิ
เพราะอะไรล่ะตอนแรกแม่คุยกับลูกชายคนเล็กคือวันศุกร์
วันศุกร์สักบ่ายสามแล้วพอมาวันเสาร์
ลูกคนโตสุรศักดิ์โพสต์คลิปการสู้รบ
ก็ติดต่อไปหาลูกคนเล็กเลยติดต่อไปหาพิชิต

หมวยร้อนใจแล้วก็เลยติดต่อไปหาลูกชายคนโต
สุรศักดิ์เอ้ยติดต่อน้องได้ไหมลูก

แม่ผมก็ติดต่อน้องไม่ได้เหมือนกัน
แล้วแม่ก็มารู้ข่าวร้ายว่าลูกคนเล็กถูกยิงเสียชีวิตนะคะ

อย่างที่บอกค่ะว่าลูกคนเล็กไปทำงานอยู่ที่ฟาร์มวัว
ที่เดียวกันกับสองพี่น้องเมื่อกี้
ลูกของลุงรำเภยนะคะครอบครัวกุศรำ

แล้วแม่บอกว่าแม่ก็เลยบอกลูกคนโตสุรศักดิ์
พยายามนะเอาศพน้องกลับมาเมืองไทยให้ได้นะ

ไม่ต้องไปไหนอยู่ใกล้แม่นี่แหละ
นี่ค่ะเป็นเรื่องราวของสองครอบครัวนะคะ
ที่ต้องสูญเสียลูกอะค่ะ